หมอโอ๊คสมิทค่ะที่เราต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ที่ได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัฒน์ค่ะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แบบเงียบเชียบเลยนะคะ โดย ข่าวนี้ค่ะให้เรารู้ได้เนี่ยก็เพราะว่าคุณโอปอล์ภรรยาสาวนั่นแหละค่ะ ค่ะ
แม้จะสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนคลับแต่ก็เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ที่น่ายินดีอย่างยิ่ง
เมื่อคุณแม่พิธีกรสาวอารมณ์ดีโอปอปานิสราโพสต์ภาพสามีหมอโอ๊คสมิธขณะปลงผม
ซึ่งหมอโอ๊คได้เข้าพิธีอุปสมบทไปอย่างเงียบเชียบวันนี้ที่วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร
โดยมีสมเด็จพระวรรณรัตน์เมตตาเป็นพระอุปชา และได้รับฉายาทางธรรมว่าพระปวริทธิโค
ซึ่งบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาอนุโมทนาบุญอย่างมากมายพร้อมกับสนับสนุนการบวชครั้งนี้
เนื่องจากคนโบราณมีความเชื่อว่าการมีลูกแฝดจะเลี้ยงยากต้องให้พ่อบวชค่ะ